เสียงตรงนั้น อย่างนี้เนี่ยผมมองว่านี่จะ
ตามตรงมันอาจจะเป็นกติกาก็จริงแต่มันเป็นกติกาที่ที่เราไม่รับนะครับ
ควรที่ต้องมาจากประชาชนเลือกเป็นหลัก
เพราะฉะนั้นชาติพัฒนากล้าบอกตรงนี้ได้เลยว่า

ถ้าใครจะรวมเสียงเขาต้องเป็นเสียงข้างมากจริงแล้วก็เป็นนายกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับซึ่งถ้าในกรณีนั้นเนี่ย เราพร้อมทำงานกับทุกคน นะครับครับอืม
แล้วเราก็ พร้อมที่จะ รับ มารยาททางการเมืองสากลด้วยนะครับ
ก็คือพรรคที่ได้เสียงมากที่สุดเนี่ยมีโอกาสตั้งรัฐบาลก่อน
ถ้าตั้งไม่ได้ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของพรรค รองลงมานะนะครับแต่ว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับอืม
แล้วก็ทุกคนก็จะอยู่ในกฎกติกาบ้านเมืองก็เดินไปข้างหน้าได้
ไม่ติดขัดพรรคไหนขั้วไหนได้ ตรงนี้ไม่ติดไม่ติดขัดเลยขอให้เป็นกติกาเงื่อนไขนี้
ครับ ขอบคุณครับ อะวันนี้ขอบคุณคุณกรณ์จริงๆนะ ที่ได้

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ